คือสิ่งที่หาง่ายกว่าไวไฟตอนนี้น่าจะเป็นโจร
น่าจะเป็นโจรค่ะที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ
คือแม้ว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้แต่ตอนนี้ยังจับตัวทั้งสามคนไม่ได้นะดูเลยนะคะ
ทั้งสามคนต้องใช้คำว่าริอยากเป็นโจรเหรอหนู
มีอยู่คนหนึ่งนะไม่ใส่เสื้อยังเด็กอยู่เลยพี่ต้น
เพราะเดี๋ยวจะเห็นนะผู้ชายคนหนึ่งที่เดินเข้าไปก่อนไม่ใส่เสื้อ
ตัวนั้นตัวกระเปี๊ยกเดียวตัวเล็กสุดค่ะเข้าไปแล้วก็ทำทีแล้วเห็นไหมคะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะ
เด็กเหล่านี้รู้ตัวก็ทำทีเป็นว่าเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปค่ะ
หลังจากนั้น พอเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์เขาผ่านไปอะ
เดี๋ยวนะคะจะเห็นภาพนี่นี่จังหวะนี้ค่ะ
มอเตอร์ไซค์มาแล้วนะ เด็กพยายามออกมาก่อนเนี่ย
ตัวนี้ตัวเล็กมากเลยค่ะไม่ใส่เสื้ออ่าเนี่ยเห็นไหม
ตอนแรกเหมือนจะเข้าไปเอาแล้วแต่ว่าเห็นมอเตอร์ไซค์ขี่เข้ามาอ่า
นี่ตัวเล็กกระเปี๊ยกเดียวเนี่ยกลับไปใหม่ค่ะ
คราวนั้นแหละคนนั้นแหละที่ไม่ใส่เสื้อตัวกระเปี๊ยกน่ะ
คล่อมมอเตอร์ไซค์แล้วเดี๋ยวเห็นเลยนะว่า
ขาเนี่ยยังแตะไม่ถึงพื้นเลยอะหนูเอ้ย
เห็นไหมคะเห็นไหมตัวเล็กกว่ามอเตอร์ไซค์อีกอะ
แล้วเพื่อนช่วยกันเข็นแล้วสุดท้ายก็เอาไปได้
หน้าตาเฉยเลยนะคะโอ้แสบจริงนะฮะ
เพจเจม้อยวีพลัสนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้นะคะแล้วก็
แคปชั่นบอกว่ารบกวนแจ้งด้วยนะคะเป็นฮอนด้าเวฟ
หนึ่งสองห้าสีน้ำเงินหาย โกรกกรากใน
แถวโกรกกรากในสมุทรสาครบอกพี่กัดให้แบบนี้
ตำรวจในท้องที่ก็ช่วยด้วยอีกแรงหนึ่งนะคะ ครับ
มุทรสาครผ่านไปฉะเชิงเซาจัดมาอันนี้ก็โจรเหมือนกัน
พี่ต้นใช้คำว่าอะไรนะดาวโจร ดาวโจรพุ่งพรวดฮะตอนนี้
รุ่งค่ะพรุ่งค่ะนะคะนี่ค่ะนี่เจ้าของร้าน
ถือแต่โซ่ให้ดูต่างหน้าแบบนี้ค่ะมันมาขโมยถังแก๊สนะคะ
ไปขโมยถังแก๊สที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวนำชัยริมถนนสุวินทวงศ์ตำบลคลองหลวงแพ่งอำเภอเมืองฉะเชิงเทรานะคะ
กล้องวงจรปิดนี่คุณผู้ชมดูนะคะจับภาพได้เลยขับรถมาแล้ว
มิซูบิชิสตราด้ารุ่นเก่าแล้วแหละนะคะนี่เดินลงมาค่ะคาบุรีเออสูบสบายใจโอ้โจรสายชิวนะคะ
เดินลงมาแล้วไงเดินเข้าไปในร้านค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวนำชัยแล้วใช้ครีมตัดเหล็กเนี่ย
แม่กุญแจที่คล้องล็อกถังแก๊สเอาไว้เนี่ยเห็นไหมคือย่ามใจมากมากอะ
สุดท้ายแล้วเอาไปได้นะคะยกถังแก๊สขึ้นรถกระบะหลบหนีไป
นี่เป็นคลิปกล้องวงจรปิดจับภาพได้นะคะนี่คือเบาะแสนี่คือหลักฐานนะคะ
ทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวนำชัยคุณกัญญาทองอินอายุ สี่สิบสาม ปี
เธอเล่าบอกว่าคนร้ายเลือกเฉพาะถังแก๊สของปตทเท่านั้น
เพราะถังแก๊สของปตทเนี่ยเวลานำไปขายหรือว่าเปลี่ยนตามร้านเนี่ย
จะได้ราคามากกว่า ได้ ไปขายเนี่ย สักประมาณห้าร้อยบาทนะแล้วเขา เอาถังแก๊สไปไว้ไหนตอนแรก
แต่ถ้าเกิดว่าซื้อถังใหม่เนี่ยสักประมาณ สองพัน บาทนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เดือดร้อนค่ะอยากให้ตำรวจเร่งตามตัวคนร้าย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดนะคะ ครับยังอยู่ที่โจรนะ
ถังแก๊สทั้งหมดมันมีทั้งหมดสามใบที่ล็อกไว้ ครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งคือร้านตามสั่ง
อ๋อ มันเอาไปรวมกันหมดเลย คือเอารวมหมดเลย แต่มันเอาแต่ปตทไปอย่างเดียว
ทำไมเขาไม่เอาถังใบอื่นไปครับ อ่าถังพีอีเขาก็พี่ทำสัญญากับเขาอยู่
แล้วมันขายไม่ค่อยได้ ก็คือมันไม่มีใครเอาไปขายได้ ใช่ ยกยกเว้นถังที่เขาเอาไปคือปตท.
ใช่ขายได้ราคาไหมครับขายได้ราคาดิใบห้าร้อยมันก็ขายได้แล้ว
เราซื้อถ้าเราซื้อเองเนี่ยใบเท่าไหร่ครับ ประมาณเกือบสองพันอะ
สองพันเดือดร้อนไหมตอนนี้ เดือดร้อนดิเศรษฐกิจอย่างนี้แล้วยังมาซ้ำเติมอีก
มีการโพสต์คลิปนี้ค่ะเห็นไหมคะวงกลมสีแดงตรงนั้นน่ะ
อยากจะบอกว่านี่คือคนละเหตุการณ์แต่เป็นผู้ชายคนเดียวกันที่ไปก่อเหตุนะคะ
นี่เป็นภาพคนร้ายขโมยถังแก๊สร้านหมูกระทัดหน้าเมืองเมื่อสามวันก่อนค่ะ
เพราะฉะนั้นเราแจ้งเบาะแสให้แบบนี้แล้วกล้องวงจรปิดก็ชัดตำรวจช่วยด้วยนะคะ
ช่วยจับกลุ่มคนร้ายเพราะตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าไม่สบายใจเพราะชีวิตทุกอย่างมันคือต้นทุนหมด